ดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปแล้วทำร้ายร่างกายผู้สูงอายุ
ตอนที่เขากำลังกินข้าวอยู่นะคะได้รับบาดเจ็บที่เบ้าตาค่ะ
เนี่ยค่ะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบใส่กางเกงขายาวแล้วเข้าไป
คือในมือของผู้ก่อเหตุเนี่ยใส่สนับมือนะคุณนัทพงศ์
แล้วเข้าไปน่าจะต่อยถ้าเราดูจากตรงนี้นะคะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในร้านขายของชำของเขาเนี่ยค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่เบ้าตาคือต่อยต่อยต่อยต่อยแบบนี้ค่ะเพจนี้
เรื่องนี้เจ๊ม้อยวีพลัสเอามาโพสต์ไว้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านค้าด้านล่างหอพักในซอยเรียบวารีแปด
หนองจอกนะคะคนที่ถูกต่อยเนี่ยเป็นผู้ชายอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ก็คือเป็นคนที่เช่าห้องติดกันนั่นแหละก็อยู่น่าจะอยู่ที่พักตรงเนี้ยนะคะ
แล้วอยู่ห้องติดกันตอนแรกก็คุยปกติดีแต่ว่าหลังเนี่ย
เขาชอบทุบพื้นทุบผนังห้อง คนอยู่บ้านใกล้ก็ห้องติดกัน
ก็ค่อนข้างจะรบกวนใช่ไหมคะเขาบอกเขานอนไม่หลับ ครับ
แล้วครั้งนึงเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวเขาเลยทุบกำแพงตอบโต้ไป
คือทุบมาก็ทุบกลับก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วนี่ก็เลยเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะน่าจะไม่พอใจค่ะ
ก็คือใส่สนับมือเข้ามาทำร้ายตอนที่ตัวเองกำลังกินข้าวอยู่ในร้าน
เจ็บที่เบ้าตาเลยค่ะผู้เสียหายบอกอยากให้มาไกล่เกลี่ยกัน
แล้วจากนี้ขอให้ต่างคนต่างอยู่ยอมที่จะไปถอนแจ้งความให้ค่ะ